พอเห็นคนดวงดีนะพอเห็นเลขออกมานะหลายคนพูดตรงกันเลย
นึกแล้วเชียวแต่ไม่ได้ซื้อ

ตอนนี้หลายคนพุ่งเป้าไปที่คนนี้พี่สาว

เป็นตุ๊กตาไม้นะคะที่อยู่ใต้ต้นโพ
แล้วชาวโซเชียลก่อนหน้านี้ก็ไปตามพี่สาวจนได้เลขเด็ดแล้วถูก รางวัล ใช่
แล้วเชื่อไหมคนตามไปแก้บนพี่สาวเยอะมาก
เพราะว่าโชคดีกันเยอะมากจริงๆค่ะคุณผู้ชม
คุณเห็นไหมเขาวงให้ตอนแรก คือคือดิฉันเห็นที่เขาทำเลขแล้วเห็นสีขาวๆเนี่ย
ที่เขียนว่า ห้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่ามองจริงๆถ้าไม่มีวงวงให้นี่ดูไม่ออก

แต่บางคนเนี่ยเขาไปเห็นแล้วเขาอุ๊ยเก็ตเลยมองเห็นเลยชัดเลยห้าศูนย์นำไปซื้อสุดท้ายโชคดีนะคะ
แล้วก็ต้องอิจฉากันไปเพราะว่าบรรดาชาวโซเชียลโพสต์รัวๆ
หลังได้โชคจากพี่สาวตุ๊กตาไม้ใต้ต้นโพ
ตั้งอยู่ริมถนนนะคะที่ร้านบีสตอรี่ริมถนนเลียบด่วนรามอินทราลาดพร้าวนั่นเองนะคะ
ไปต่อคิวกันขนาดนี้ดูสิขออะไรก็ได้ดั่งใจเนี่ย
ดูเลยว่าจำนวนคนที่เขาได้ดั่งใจจำนวนคนที่เขาโชคดีสมหวังเนี่ยเยอะขนาดไหน
เจ้าของร้านต้องเอาแสลนสีเขียวไปบังเพราะตำรวจบอกว่าทำให้รถติด
ก็เลยเพราะว่าคนขับผ่านไปผ่านมาชะลอก็เลยต้องเอาแสลนไปบังเพื่อไม่ให้คนชะลอ

ก็จะได้ขับตามทางของตัวเองไปส่วนที่เห็นนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ
ทั้งลิปสติกเมื่อกี้นี้แล้วก็เนี่ยสร้อยไข่มุกเครื่องประดับต่างสีขาวเนี่ย
เป็นสิ่งของที่เขานำมาแก้บนพี่สาวนั่นเองค่ะ
จากคำบอกเล่าของนายเอกชัยเจ้าของร้านเนี่ยนะบอกว่าพี่สาวเนี่ยเป็นเจ้าที่เจ้าทางประจำร้าน
พี่สาวเนี่ยอยู่ข้างร้านพี่สาวเนี่ยยังเป็นเจ้าที่เจ้าทางบริเวณนี้มานานแล้ว
ถามว่าไปเจอพี่สาวได้ยังไงรู้จักพี่สาวได้ยังไง
เขาเล่าบอกว่าครั้งแรกที่เจอพี่สาวเนี่ยนะเนื่องจากเห็นว่ามีต้นโพอยู่ข้างร้าน
ก็เลยอยากจะตัดก็เลยเรียกช่างมาตัด
ทีนี้ช่างเนี่ยไม่ยอมมาตัดสักทีจนมีช่างเข้ามาดูแล้วก็บอกว่า
ต้นโพต้นนี้มีคนอาศัยอยู่แล้ว จากนั้นเนี่ยนะคนในร้านก็ถูกรางวัลกันทุกงวดเลย
นี่เป็นที่มาของความโชคดีของเจ้าของร้านกันก่อนเริ่มต้นเนี่ยนะ
แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าพี่สาวพี่สาวอะคะ
นั่นน่ะสิมีที่มาที่ไปก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เรียกพี่สาว
ก่อนหน้านี้เขาเรียกเจ้าแม่ อ๋อเรียกเจ้าแม่ก็คือตามปกติแหละ
ถูกต้อง ไปไหว้ขอเจ้าแม่ขอเจ้าแม่ ใช่ ตามต้นไม้ต่างๆ
แต่ว่าเพื่อนเขามีสัมผัสนะคะสัมผัสกับพี่สาวบอกว่า
พี่สาวไม่ชอบเลยให้เรียกเจ้าแม่เนี่ยเขาไม่อยากให้เรียกแบบนี้
เพราะอะไรเพราะว่าท่านยังไม่แก่ยังสวยยังทันสมัย
ก็เลยนะคะอยากให้เรียกไม่ใช่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เจ้าแม่
นับจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยมีการเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำร้านคาเฟ่แห่งนี้ว่า

แต่พอจับแต่งตัวใส่มงกุฎต้มหูใส่สร้อยเขาเหมือนเป็นคนจริงนะเหมือนเป็นรูปปั้นคนจริงๆ ที่คล้าย

ใช่แล้วส่วนใหญ่ที่นำไปแก้บนก็จะเป็นของสีขาวใช่ไหม

ใช่เอาล่ะเลขนี้ทำให้บรรดาแฟนตลกยิ้มทั้งน้ำตาเหมือนกัน
นะคะเลขที่ออกมาเมื่อเจ้าสัวเฮงอาสมฤษีเนรซึ่งอาสมฤษีเนรแห่ง
เนี้ยคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มอะ
นักแสดงตลกผู้ล่วงลับเนี่ยเราอ่าน ข่าวของคุณโป๊งเหน่ง ค่ะ
ใช่แล้วภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ข้างหน้าเนี่ยเป็นเลขห้องนะคะห้าศูนย์ห้า
ที่คุณโป๊งเหน่งเนี่ยรักษาอยู่นะคะ อ่าและสุดท้ายเลขนี้ก็ออกจริงๆ โอ้โฮ
หลายคนบอกว่าขนาดเสียชีวิตแล้วก็ยังให้โชคนะคะ
งานนี้ก็น่าจะมีคนถูกรางวัลไปด้วยไม่มากก็น้อยเลยค่ะ
ครับ เอาล่ะมาอีกเลขดังอีกเลขหนึ่งหลายคนต่างหาซื้อเลขนี้กันอะเจ็ด
ที่ต้องลงจอดฉุกเฉิน ใช่ใช่ ใช่ แต่เหมือนไปโฟกัสผิดจุดเหมือนกันนะ
ใช่ที่เทพาสงขลานี่เลขชัดเจนเลยนะคะ
กินแห้วกันไปคนที่ไปซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์สามเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ออกไง
แต่ดันมาออกศูนย์ห้าเป็นเลขท่อ นู่นข้างบน

บรรดาเซียนตัวเลขก็เสียอารมณ์กันไปเป็นแถวเลยนี่
แต่บางคนเขาก็ถูกแหละใช่ใช่

นี่ค่ะบนหน้าจอตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

นี่เป็นสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังค่ะ ค่ะ
สิงหาคมเปิดขายเรียบร้อยแล้วนะคะ
และที่สำคัญงวดนี้เขาเพิ่มสลากนะ

เพิ่มอีกค่ะเดิมห้าล้านใบไม่พอ

รีบค่ะต้องรีบค่ะ
บางคนบอกว่าจะรอสะสมตัวเลขก่อนไม่ได้

ก็นี่หน้าจอเขาปรับรูปแบบด้วยใช่ไหม

ใช่ค่ะพิมพ์เลขชุดทับงวดวันที่นะคะ
ซึ่งพิมพ์แบบนี้จะทำให้เห็นเลขชุดได้ชัดเจนนะคะ
ก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกับงวดวันที่

เป็นการสร้างปัญหาสลากทิพย์นั่นเองนะคะ
นี่สังเกตดีซื้อมาแล้วเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ป้องกันคนเอาไปขายแบบซ้ำซ้อนแบบไม่มีสลากแล้วไปโพสต์ขายออนไลน์กันแบบนี้แหละ
แล้วเป็นยังไงเลขห้องที่คุณนอนที่โรงพยาบาล